ร้องได้ให้ล้าน
อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ
หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน
แต่ชีวิตยังเป็นของเธอ

มันกดดันเหลือเกินเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบ
ไม่กล้าหันมามองด้วยซ้ำนะครับ

มันผ่านไปแล้วครับผ่านไปแล้วครับร้องไปแล้วครับ

ทำไมเราถึงแบบยึดมั่นในสิ่งที่เราแบบ

ก็สู้ทำให้ได้ค่ะ
ใจมันบอกเราว่าสู้ทำให้ได้เหรอ

ไม่รู้หรอกว่ามันถูกหรือมันผิดหรืออะไร

ร้องไปด้วยแล้วก็มองหน้าแม่ไปด้วยใช่ไหม
ขอให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ

น้องเชนจะได้เงินทุนในเพลงที่แปดนี้สามแสนบาท
ให้คุณแม่เอาไปใช้หนี้ที่เกิดจากการทำนา

ทำให้ครอบครัวไม่ต้องแยกย้ายกันไปทำงานตามจังหวัดต่าง ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ เพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาท
น้องเชนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และวินาทีนี้ก็มาถึงนะครับ จะได้ตามเป้าจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะครับ

บ้าบอ
ยังไม่มีให้รักยังไม่มี
หนูทำได้แล้วลูก

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
มามา
ขอบคุณด้วยนะ จะขำเวอร์ไม่เวอร์ค่ะ จะขำเวอร์ไม่ อะไรนะครับ

กล้าขำใช่ไหมขำได้เลยหัวเราะได้

สามแสนบาทครับตามเป้าเลย ได้ทำให้
ครอบครัวกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างแน่นอน
ครับโอ้โหใช้หนี้ให้แม่หมดภายในไม่กี่

เองนะครับจากเพลงสุดท้ายที่
ร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะครับของคุณไผ่
พงศธรไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่ม
ต้น คนนี้ทำได้แบบสุดยอดมากนะ
สุดยอดมากเลยเชนนี่สุดยอดสุดยอดสุดยอด เธอจะเป็นผู้ชาย อีกคนที่
ในดวงใจฉัน อย่าพูดแบบนี้ได้ไหมพี่เป๊ก อย่าพูดแบบนี้
ได้ไหมทำไมล่ะครับ เขิน เขินอืม รู้สึก
ยังไงบ้างที่วันนี้เราทำสำเร็จ

ด้วยกันจริง สำเร็จ ดีใจมากครับ
แล้วครับตะโกนนี้สำเร็จแล้วครับ สำเร็จแล้วครับ สำเร็จแล้วครับ

คะ มัน มันเหมือนกับความฝันนะคะ แต่ก็ คือความ
ที่เขาทำให้ครอบครัวค่ะ วันนี้
มันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าถ้าเราตั้งใจจริง

เท่าไหร่ถ้าเรามุ่งมั่นจริง สุดท้าย
มันสำเร็จ และสำเร็จอย่างสวย
งามด้วยค่ะแต่เกมยังไม่จบ
ไงเชน ว่าแล้ว ไม่ใช่ ว่าแล้ว หนูรู้
ว่าแล้วมันเป็นกติกาเพราะว่าเชน

หยุดก็ต้องแข่งไปเรื่อยจนกว่าจะได้สิบเพลง
ล้านบาทเพราะฉะนั้น เราจะต้องเปิดให้
ฟัง เกิดเปิดมาเพลงอะไรเขาก็ร้องได้มี
นะคะอีกสองเพลงเท่านั้นเงินล้านจะเป็นของครอบครัวน้องเช

แต่เขาอยู่ในรายการของเรามาตั้งหลายวันแล้ว
ถ้าเราแบบเปิดปุ๊บแล้วเกิดเขาไม่เล่นขึ้นมา

ครั้งหน้าดีกว่าไหมคะ อย่าลืมนะครับต้องตามดูตามมาเชียร์น้องเชนกันให้ได้นะครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวหน้า สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับทั้งสองวันวันเสาร์และวันอาทิตย์

จบจากรายการของเราค่ะอย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนนะคะ
พี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะคุณผู้ชมที่รัก
ดูเพื่อเสริมสร้างกำลังใจแค่ดูก็เป็นกำลังใจ
ซึ่งกันและกันแล้วค่ะกับเกมต่อชีวิต
อย่าลืมนะครับกลับมาติดตามชมเชียร์น้องเชนกันได้ในคราวหน้า
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ปลดหนี้ให้ยายกับตาได้
เหลือแค่สองเพลงเท่านั้น ผมจะคว้าเงินล้านได้ครับ
เป็นกำลังใจให้ผมคว้าเงินล้านได้นะครับ
ได้ยินอินโทรเพลงไปแล้วใช่ไหมครับ
นั่นคืออินโทรเพลงที่เก้าครับ

คุณแม่มีอะไรอยากบอกน้องคะ
อยากจะบอกน้องเชนว่า

ถ้าทำไปแล้วถ้าผิดพลาด

ในกรณีที่ตกลงใจว่าจะทำ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่เก้ามูลค่าห้าแสนบาท